ไปแทงช่างซ่อมรถ
ที่เป็นเพื่อนในวงเล่าจนเจ็บสาหัส

เป็นอู่ซ่อมรถนะฮะอยู่ในซอยเลี่ยงเมืองปากเกร็ดสามสิบสี่
ที่นนทบุรีคนเจ็บชื่อนายสานุเหลี่ยมเพชร
ชื่อเล่นชื่ออุ๋ย เขาเรียกกันช่างอุ๋ย อายุ ห้าสิบเอ็ด ปีเป็นช่างประจำอู่ซ่อมรถนะครับ
ถูกแทงด้วยขวดปากฉลามแทงเข้าแขนกับชายโครงซ้าย
โอ้โหตอนไปถึงเนี่ยคือแทบไม่ได้สติแล้วเจ้าหน้าที่ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลชลประทานปากเกร็ดนะฮะ
พยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุบอกว่าคนเจ็บกับคนก่อเหตุเนี่ยเขานั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกัน
จากนั้นได้ยินเสียงทะเลาะกันแต่ตอนแทงกันเนี่ยไม่เห็น
เห็นอีกทีก็ตอนช่างอุ๋ยเนี่ยนอนจมกองเลือดหมดสติอยู่บนเก้าอี้เมื่อสักครู่นี้นี่แหละ
ที่ทางกู้ภัยมาถึง วันนี้คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราไปตามเรื่องนี้นะฮะ
อู่ซ่อมรถนี่นะฮะ นี่ตรงนี้นะครับยังมีรองเท้าของคนเจ็บตกอยู่ นะ
มีรอยเท้าเปื้อนเลือดเต็มเลยมีคราบเลือดเต็มพื้นเลย
เศษขวดเหล้าแตกกระจายเต็มเลย เพื่อนในวงเล่านะฮะที่ชื่อคุณวสันต์เนี่ย
บอกว่าอย่างนี้ช่างอุ๋ยกับคนก่อเหตุที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเขาตั้งวงดื่มเหล้ากันเป็นประจำนะ
เมื่อคืนนี้คนก่อเหตุนะที่ชื่อปุ๊กกี้นะครับกับช่างอุ๋ยเนี่ยก็ดื่มเหล้ากันจนเมา
แล้วได้ยินเสียงแบบมีปากเสียงกันเวลาฝ่ายหญิงเมาเนี่ยจะแบบค่อนข้างแบบปากร้ายหน่อย
ชอบดุด่า ส่วนช่างอุ๋ยเนี่ย เขาก็ จะถูกด่าถูกต่อว่าอยู่เป็นประจำอะไรประมาณอย่างเนี้ย
ขณะที่ช่างอุ๋ยโต้กลับเมื่อคืนนี้ปุ๊กกี้เองเนี่ยเขาไม่พอใจ
เขาวิ่งไปหยิบขวดเหล้าฟาดกับโต๊ะให้แตกเป็นปากฉลามแล้ววิ่งแทงใส่ช่างอุ๋ยอย่างไม่ยั้งเลย
คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาบอกแทงเหมือนแบบจะเอาให้ตายซึ่งไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงเหมือนกัน
แต่เชื่อว่าสองคนนี้เนี่ยไม่รู้เคยมีเรื่องบาดหมางกินใจอะไรกันหรือเปล่า
ไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหปุ๊กกี้จะวิ่งไปแทงใส่ช่างอุ๋ยขนาดนั้นเลยเหรอ
แทงเสร็จปุ๊บก็หนีไปเลยแต่ยืนยันว่าเขาเป็นแค่เพื่อนร่วมวงเล่านะ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์คนที่อยู่แถวนี้เขาบอก ทั้งคู่ไม่ได้เป็นกิ๊กกัน
ไม่ได้เป็นแฟนไม่ได้เป็นสามีภรรยาอะไรทั้งสิ้น
มึงมาเกาะเขากินอะไรอย่างนี้มึงไม่ยอมทำงานทำการ
หมายความว่าพี่คนนั้นมาอยู่นี่ไม่ยอมทำงานทำการ
อย่างเงี้ยเขาบอกเขาบอกเอองี้ไม่เกี่ยวไปคุยกับคนนู้นแทน
ผู้ชายบอกไปคุยกับพี่คนนึงพี่ชื่อผู้ชายอะ
ไปคุยกับคนนู้นเองแล้วกันเสร็จเขาก็ตีเลยก็เดินไปทิ้มเลย
พอดีผู้ชายเขาหันมาเขาจะมือกันมันก็เข้านี่เป็นรอยรอยสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมใหญ่อะ
ข้าวหลามตัดใหญ่อะ ถึงเอ็นอะ ถึงเอ็นใหญ่ถึงถึงเอ็นใหญ่เสร็จปุ๊บแล้วก็
หันมาอีกทีก็โดนหลัง ตอนนี้คือนอนห้ามเลือดอยู่ ถ้าไม่อุ้มไปเมื่อคืนเนี่ยเลือดหมดตัวแน่เขาบอกคิดเรียกว่าหมดตัวไปแล้วอะคิดว่าไปแล้วอะ
ผู้ชายนี่คือ ผลักก็ล้มแล้วอะ ถ้าเมานะเมาแล้วผลักก็ล้มไปแล้ว
ส่วนคนที่อาศัยอยู่ที่ข้างอู่นะครับบอกว่าได้ยินเสียงผู้ชายกับผู้หญิงทะเลาะกันนะฮะตอนที่เกิดเหตุ
เมื่อวานนี้ทีแรกคิดว่าปกติของคนเมาแล้วก็เห็นปุ๊กกี้เนี่ยเดินผ่านหน้าหอพักของเขาไป ก่อนจะเห็น
ช่างอุ๋ยเนี่ยเดินตามมาสภาพแบบเลือดท่วมตัวเขาก็เลยรีบประคองกันให้ไปนั่งพักที่อู่แล้วก็โทรแจ้งตำรวจโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วย
นี่ฮะคือชาวบ้านบอกว่าช่างอุ๋ยเขาเป็นชายโสดทำงานอยู่ในอู่ซ่อมรถนะครับ
ส่วนปุ๊กกี้นี่เขาเป็นสาวขาเหล้าชอบมาดื่มเหล้ากับแก๊งซ่อมรถนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็เคยทะเลาะกันแต่ไม่เคยรุนแรงถึงขนาดนี้
มานั่งกินนี่เลยไง เขาไม่เคยแวะที่ไหนเห็นโผล่มาบางทีก็นั่งวินมาบางทีก็เดินเข้ามาเงี้ยก็มานั่งกินกันอยู่เนี่ย กินเสร็จพอเงียบไปก็ต่างคนเห็นทางคนทางออกไป ไม่รู้เห็นเขาเดิน ออกไป เดินออกไปไม่รู้เดิน ออกไปทางนี้ เลยเดินไปเขาไม่ได้แวะอะไร แล้วหลังเกิดเหตุเขาหนีไปไหน หนีหนีไปทางไหนเดินเดินเดินแบบ ปกติเลยเดินออกไปแบบปกติไม่ได้หนี ไม่ได้รรีบร้อนรนอะไรไหม ใช่ ไม่น่าจะรีบร้อนอะไรหรอกก็เห็นเดินเห็นแต่แวบออกไปปกติ
พอเงียบสักพักนึง ก็เห็นแต่คนเจ็บเดินออกมา
ตอนนี้ยังไม่เจอตัวนะครับคุณสุชาดาก็ไปหาที่บ้านเช่าที่ปุ๊กกี้เขาพักอาศัยอยู่นะฮะ
ไม่ไกลจากอู่ที่เกิดเหตุ ไม่เจอตัวนะครับ
แต่มีชาวบ้านเขาบอกว่าก็เห็นปุ๊กกี้เนี่ยขี่รถมากับเพื่อนสองคนนะไปดื่มเหล้าที่อู่
พอแทงช่างอุ๋ยเสร็จเห็นไล่เพื่อนไปประมาณว่าเดี๋ยวกูเคลียร์เอง
ไม่รู้ว่าทำไปเพราะเมาหรือเปล่า
เมามาก็เดินด่าคนแถวนี้แหละเขาว่านะเมื่อเช้านี่
ก็ไม่มีไม่มีใครเขา สัมมนาด้วย แล้วก็ตบหน้าเพื่อนทีนึง
เห็นเขาพูดอย่างนั้นนะที่มาด้วยกันสองคนกับเขา

ให้ไล่กลับบ้านเขาบอกว่าเขาจะเคลียร์เองว่าอย่างนี้เห็น
น้องสาวพูดให้ฟังเมื่อเช้านี่แหละ
บอกว่ากำลังออกหมายเรียก

ต้นเนี่ยข้อหาที่แจ้งเอาไว้คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะฮะ

อ้าว ยังไงถ้าปุ๊กกี้ดูข่าวอยู่ไปหาตำรวจสภ.ปากเกร็ดหน่อยก็แล้วกัน